และท่ามกลางเหตุระเบิดหลายจุดที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ในวันพรุ่งนี้ก็จะครบรอบหนึ่งปีเหตุระเบิดที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์
ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตไป ยี่สิบ คนบาดเจ็บนับร้อยคน
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงได้กำชับกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ให้วางกำลังดูแลพื้นที่รอบกรุงเทพมหานคร ย้ำว่าห้ามเกิดเหตุซ้ำอีกนะครับ
โดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาระบุว่าไม่ได้สั่งกำชับ
หรือว่าเน้นพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเป็นกรณีพิเศษ
เพราะว่าตำรวจนครบานและตำรวจสันติบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มีการเฝ้าระวังอยู่แล้วตามปกติแต่เพื่อความไม่ประมาท
จึงสั่งกำชับให้เพิ่มความเข้มงวดในการป้องกันเหตุเท่านั้น
สำหรับเหตุการณ์ระเบิดที่แยกราชประสงค์เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำ
วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากมีคนร้าย
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาววีเกอร์นำระเบิดแสวงเครื่อง
ไปวางไว้ที่สารเท้ามหาพรมสี่แยกราชประสงค์
ก่อนที่จะเกิดระเบิดขึ้นนะครับจนทำให้มีผู้บาดเจ็บ
แล้วก็เสียชีวิตจำนวนมากหลังเกิดเหตุตำรวจก็สามารถ
ตามจับผู้ต้องหาได้สองคน คือนายอาเดมคาราดัก หรือบีลานมูฮัมหมัด
และนายเมไรลี่ยูซูฟู พร้อมกับออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้อง
รวม สิบเจ็ด คน ซึ่งล่าสุดคดีดังกล่าวอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลทหารครับ